อ้าว

ช่วงนี้ไล่แต่ก่อนขยันจัดกิจกรรม
เชิญชวนให้ว่าที่ผู้สมัครสอสอหญิง

มาแสดงวิสัยทัศน์ให้เห็นกันชัดว่า

เนนสวิชยา วัฒพุกนะ

เขตราชบุรณะทุ่งครุ

ถึงนโยบายของพรรคชาติพัฒนากล้า
พร้อมทำท่าภาษามือได้อย่างคล่องแคล่ว

ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเธอน่ะลูกใคร เนเน่รัตเก้าสุวรรณคีรี ลูกสาวสามสีไตรรงค์สุวรรณคีรี
ทางปากใต้ แต่ก็ขอวัดดวงในเขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร
เธอบอกว่าลูกเนเน่ขอสานต่อคุณพ่อไตรรงค์

ก็เอาเป็นว่าอย่าเผลอพูดชื่อพรรคผิดแบบคุณพ่อนะคะคุณน้องค่ะ
ขึ้นเหนือไปกันที่จังหวัดเจียงไฮ้กันบ้าง
รอบนี้พรรคเพื่อไทยส่งสาวยิ้ม วิสารดี เตชะธีรวัฒน์

ลงชิงชัยในเขตอำเภอเมืองผ่าน
คู่ขนานไปกับคุณพ่อวิสารเตชะธีรวัตร

ก็ยกป้ายติดป้ายหาเสียงด้วยตัวเอง
เมื่อมีเวทีปราศัยก็หอบหิ้วของดีอย่างป่านินอำเภอเมืองผ่าน
ไปยืนยันว่าถ้าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลเมื่อไหร่
เขาจะต่อยอดราคาป่านิ้นคือขายได้ดี มีตังค์นักนะเจ้า